คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโค้งสุดท้ายครับ
อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เราจะไปลงประชามติกันแล้ว
แต่ว่าล่าสุดครับทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
มีการประกาศเรื่องของคำเตือนข้อห้ามต่างว่าห้ามทำ
เพราะว่าถือว่าจะผิดกฎหมายประชามติ
มาดูว่ามีอะไรกันบ้างคุณผู้ชมครับ
ให้คุณผู้ชมดูตามกันไปด้วยว่าสิ่งที่เราไม่ควรทำมีอะไรบ้างคุณผู้ชม
ข้อแรกข้อห้ามคือบอกว่าห้ามสำนักโพลต่างที่มีการไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
เกี่ยวกับเรื่องของร่างรัฐธรรมนูลห้ามเผยแพร่โพลนี้
หลังเที่ยงคืนของวันนี้เป็นต้นไปจนถึงสี่โมงเย็นของวันที่เจ็ดสิงหาคม
แต่ย้ำนะครับว่าถ้าไปสำรวจมาแล้วสามารถโพสต์ค้างไว้ในเว็บไซต์ของตนเองได้
หากคุณผู้ชมเข้าไปชมไปแชร์ต่อแชร์ต่อได้ก่อนเที่ยงคืนวันนี้
ห้ามแชร์ต่อหลังเที่ยงคืนวันนี้ถือว่าผิดกฎหมายผิดข้อห้ามของการทำประชามตินะครับ
ส่วนข้อที่สองข้อห้ามที่มีการประกาศเอาไว้คุณผู้ชมครับ
ทางด้านของสถานีโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์หรือสื่อต่าง
ที่มีการเชิญบุคคลเข้ามาพูดคุยมาวิเคราะห์เขาบอกว่า
ต้องให้ความสำคัญทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน
ทั้งกลุ่มที่บอกว่าเห็นชอบและกลุ่มที่ไม่เห็นชอบ
ต้องให้ความสำคัญให้น้ำหนักสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน
ห้ามเอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
ส่วนข้อห้ามข้อที่สามในช่วงนี้เรื่องของการทำประชามติ
ถ้าเกิดว่าหน่วยงานราชการจะมีการจัดรถรับส่งให้กับประชาชนไปใช้สิทธิ์ประชามตินั้นนะครับ
ต้องมีการทำเอกสารหนังสือไปขอยังกรกตจังหวัดอย่างถูกต้องก่อนจะดำเนินการได้
แต่มีข้อแม้คุณผู้ชมครับข้อแม้คือว่า
ต้องทำในพื้นที่ที่เป็นถิ่นธุรกันดาลหรือว่าเดินทางลำบากเท่านั้น
หรือเป็นการรับส่งผู้พิการผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แบบนี้ทำได้
จากนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ
มาดูข้อห้ามข้อที่สี่กันบ้าง

ถ้ามีการจัดเลี้ยงห้ามขึ้นไปพูดจุงใจโน้มน้าวให้เอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ว่าจะรับหรือว่าไม่รับเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบแบบนี้ทำไม่ได้ครับ

ข้อห้ามที่ห้ามทำที่มีการประกาศออกมาจากกรกต.
เขาบอกว่าห้ามมีการจำหน่ายสุราหรือห้ามมีการจัดงานเลี้ยงครับตั้งแต่
ของวันที่ หก สิงหาคม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด สิงหาคม อันนี้ห้ามทำโดยเด็ดขาด นี่คือ ห้า ข้อครับที่กกตมีการประกาศเอาไว้ว่าห้ามทำในช่วง เจ็ด วันสุดท้าย
ก่อนที่จะมีการไปลงประชามติวันที่ เจ็ด สิงหาคม